มาต่อกันที่อีกหนึ่งคดีคดีความยังไม่จบค่ะ

สำหรับน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น

คุณป้าน้องเจนี่เขาเคยออกมาโพสต์กล่าวหาว่าน้องเจนี่เนี่ย
เป็นเด็กเนรคุณคุณพ่อซึ่งน้องเจนี่เองก็ได้ฟ้องร้องนะ
แจ้งความเอาไว้ปรากฏว่าวานนี้ค่ะคุณป้า
เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาที่สพเมืองสมุทรปราการ
โดยมีคุณพ่อของน้องเจนี่เนี่ยเดินทางมาด้วย
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหามินประมาทด้วยการโฆษณา
แล้วก็ปล่อยตัวไปนะคะคุณป้าบอกว่าที่โพสต์ไปเนี่ย
เพราะว่าไม่พอใจจริงที่เจนนี่พูดจาไม่ดีกับพ่อ
พ่อก็อายุมากแล้วแถมสุขภาพไม่ดี
จะอยู่นานแค่ไหนก็ไม่รู้ไปฟังเสียงคุณป้ากันสักหน่อยค่ะ
ตรงที่เราโพสต์เราผิดค่ะแต่ว่าที่กับพ่อเขาอะ
เราว่าเรามองว่าเขาผิดนะคะใช่ไหมเขาเป็นลูกนะคะ
อย่ามาใช้คำรุนแรงกับพ่อขนาดนั้นพ่อก็ป่วยอยู่ด้วย
พ่อเขาไม่รู้จะตายวันไหนอะค่ะใช่ไหม
บุปการีเราต้องดูแลใช่ไหมคะ
ถึงไม่เลี้ยงดูก็ให้กำลังใจเขาหน่อยเผื่อเขาจะได้อยู่นาน
ก็คงไม่ได้ฝากอะไรถึงเขาหรอกค่ะนะ

ต่างคนต่างอยู่ค่ะ ยังโกรธหลานไหมคุณป้า
ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าก็หายโกรธแล้ว
บอกกับผู้สื่อข่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือเลยนะคุณผู้ชม
บอกว่ารู้สึกเสียใจน้อยใจนะคะมันก็ต้องมีกันบ้าง

แค่อยากให้ลูกสาวถอนแจ้งความเท่านั้นค่ะ

เพราะว่ามีแต่เสียงข้างแทรกเข้ามาตลอด

บอกตรงพ่อต้องยืมตังค์ คนที่บ้าน

แต่สิ่งสำคัญที่พ่ออยากขอลูกมากที่สุด

ได้สอบถามไปที่น้องเจนี่ด้วย
น้องบอกกับเราสั้นผ่านโทรศัพท์นะคะว่า
จริงให้ทนายความส่วนตัวไปถอนแจ้งความแล้ว
แต่เนื่องจากว่าทนายความติดคดีอื่น

ทำให้การถอนแจ้งความล่าช้า
หมายถูกส่งไปถึงคุณป้า
ใจจริงอยากจะจบเรื่องนี้แล้วเพราะว่าเครียดมากค่ะ เราเนี่ยถอนแจ้งความไปแล้ว เพราะว่าที่บ้านก็คือแม่ก็อะไรก็ให้อภัยกันหมดแล้ว ก็คืออยากให้ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานนะคะคืออยากถอนให้พ่อด้วยเพราะเห็นแกก็น่าจะเครียด คือตอนนี้หนูว่าคนที่น่าจะเครียดสุดก็คือหนูกับพ่อก็คือให้มันจบดีกว่า